เรื่องการแก้บนมันมีมากมายหลายวิธี

จักกันดีกับสารเจ้าพ่อประหลัดขี
เออเอาทั้งหมดทั้งมวลน่ะนะ
เขามีความเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ก็เลยต้องมีประหลัดคงประหลัดขิกวางเอาไว้
แล้วอย่างที่ผมบอกฮะประหลัดขิกส่วนใหญ่เขาจะไปขอในเรื่องของ

แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือการขอฟ้าขอฝนถูกไหม

ที่นี่ก็คือเป็นบ้านเลขที่ของศาล
อ่าจะเขียนจดหมายหาจะส่งพัสดุให้มันก็ต้องมี

ชื่อจริงว่านายโอภาษสมจิตบอกว่า
เห็นสารแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว

ชาวบ้านนะเขาบอกว่ามาขออะไรแล้วก็ได้ผลตามนั้น

เคยว่าจ้างโคโยตี้มาแก้บนสารประหลัดขิกตรงนี้
โอ้โห มามาสามนางเลย สามโคเลย
ก็ต้องเต็มที่ จะให้ท่านประหลัดขิกได้มีความสำราญใจ
คือเต้นตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยนะคะ
ให้ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิปฏิหาร
ท่านก็ต้องได้เห็นอะไรที่มันแบบว่าจำเรินจิตจำเรินตาจำเรินใจ
ก็เลยไปจ้างโคโยตี้มารำถวายแก้บน
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ผมเองก็ไม่มีคำอะไรที่จะบอกมากไปกว่านี้
เพราะว่าคุณเองก็ต้องตั้งสติและเตือนตนเหมือนกัน

ก่อนที่จะไปเตือนใครก็เตือนตนก่อนว่า

จะทำบุญกับโคเมื่อไหร่

ต้องรู้จักประมาณบ้าง

ใช่ไหมล่ะเราเองอาจจะไม่เคยถูกรางวัล
ไม่เคยไปขอโชคอะไรแล้วได้ตามนั้น

คือไม่จำเป็นเลยใช่ไหมว่าต้องถูกรางวัลก็ว่าจ้างได้

เอาแล้วแต่ความสบายใจแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยเหมือนกัน